สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร พระราชทานพระราชวโรกาสให้
ประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติ ในฐานะประธานรัฐสภาเฝ้าทูลละอองพระบาท
กราบบังคมทูลอัญเชิญเสด็จขึ้นทรงราชย์เป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่สิบแห่งพระบรมราชจักรีวงศ์
เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบหกนาทีวันนี้ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร
เสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต
พระราชทานพระราชวโรกาสให้พลเอกเปรมติณสูลานนท์ผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์
นายพรเพชรวิชิตชลชัย ประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และนายวีรพลตั้งสุวรรณ
ประธานศาลฎีกาเฝ้าทูลละอองพระบาท
โอกาสนี้นายพรเพชรวิชิตชลชัย ประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
กราบบังคมทูลอัญเชิญองค์พระราชทายาท
เสด็จขึ้นทรงราชย์เป็นพระมหากษัตริย์สืบราชสันตติวงศ์
ขอพระราชทานกราบบังคมทูลทรงทราบฝ่าละอองพระบาท
ข้าพระพุทธเจ้า นายพรเพชรวิชิตชลชัย
ประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติ ทำหน้าที่ประธานรัฐสภา
ขอพระราชทานพระราชวโรกาส กราบบังคมทูล
ในนามของปวงชนชาวไทยว่า
โดยที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
มหิตราธิเบศรรามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์
สยามินทราธิราช บรมนาถบพิตร
ได้เสด็จสวรรคต เมื่อวันพฤหัสบดีที่
ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
เวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบสองนาที
โดยที่รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับชั่วคราว
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มาตราสองวรรคสอง
ประกอบกับรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ

ได้บัญญัติเรื่องการสืบราชสันตติวงศ์ว่า
ได้ทรงแต่งตั้งพระราชทายาทไว้ ตามกฎมนเทียนบานว่าด้วยการสืบราชสันตติวงศ์
พระพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด แล้ว
ให้คณะรัฐมนตรีแจ้งให้ประธานรัฐสภาทราบ
และให้ประธานรัฐสภาเรียกประชุมรัฐสภาเพื่อรับทราบ
และให้ประธานรัฐสภาอัญเชิญองค์พระรัชทายาทขึ้นทรงราชย์
เป็นพระมหากษัตริย์สืบไป
และให้ประธานรัฐสภาประกาศให้ประชาชนทราบ

ได้แจ้งให้ประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
ซึ่งทำหน้าที่ประธานรัฐสภา

เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ว่า
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
มหิตลาธิเบศรรามาธิบดี
จักรีนฤบดินทร์ สยามินทราธิราช

สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช
เจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณ สยามกุฎราชกุมาร
เป็นพระราชทายาทไว้ตามกฎมนเทียนบาน
ว่าด้วยการสืบราชสันตติวงศ์พระพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด แล้ว

ประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติเพื่อรับทราบ
ในคราวประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
ครั้งที่ เจ็ดสิบหกทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นพิเศษ
เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
และสภานิติบัญญัติแห่งชาติได้รับทราบการแต่งตั้งพระราชทายาทแล้ว
ข้าพระพุทธเจ้า ประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
ทำหน้าที่ประธานรัฐสภาในนามของปวงชนชาวไทย
จึงขอพระราชทานอัญเชิญใต้ฝ่าละอองพระบาท
ขึ้นทรงราชย์เป็นพระมหากษัตริย์ สืบราชสันตติวงศ์สืบไป
เพื่อให้เป็นไปตามบทบัญญัติของกฎมนเทียนบาน
ว่าด้วยการสืบราชสันตติวงศ์ พระพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด
และรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับชั่วคราว
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มาตราสอง วรรคสอง
ประกอบกับรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ

ตั้งแต่วันพฤหัสบดีที่ สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ควรไม่ควรแล้วแต่จะทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
ข้าพุทธเจ้า นายพรเพชรวิชิตชลชัย
ประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติ

เจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณสยามกุฎราชกุมาร
มีพระราชดำรัสตอบรับการขึ้นทรงราชย์
ตามที่ประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
ปฏิบัติหน้าที่ประธานรัฐสภา
ได้กล่าวในนามของปวงชนชาวไทย
เชิญข้าพเจ้า ขึ้นครองราชย์ เป็นพระมหากษัตริย์
ว่าเป็นไปตามพระราชประสงค์ ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช

และเป็นไปตาม บทบัญญัติของกฎมณเฑียรบาล
ว่าด้วยการสืบราชสันตติวงศ์
กับรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนั้น

และเพื่อประโยชน์ของประชาชนชาวไทยทั้งปวง
จากนั้นสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ

พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ทรงกราบถวายบังคม และทรงเปิดกรวยกระทงดอกไม้
ธูปเทียนแพทรงกราบราบ
พลเอกเปรมติณสูลานนท์กราบบังคมทูลถวายพระพรชัยมงคล

กับคณะผู้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท
บัดนี้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร
ทรงรับการกราบบังคมทูลอัญเชิญ
เสด็จขึ้นทรงราชสืบราชสันตติวงศ์
เป็นสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระมหากษัตริย์รัชกาลที่สิบแล้ว

จากประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติ

โดยที่พระบาทสมเด็จ
พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
มหิตลาธิเบศรรามาธิบดี

เวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบสองนาที
รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย

พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด

ประกอบกับรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ

การสืบราชสันตติวงศ์ว่า

ราชบัลลังก์หากว่างลง

ได้ทรงแต่งตั้งพระราชทายาทไว้

ว่าด้วยการสืบราชสันตติวงศ์

แจ้งให้ประธานรัฐสภาทราบ

และให้ประธานรัฐสภา
อัญเชิญองค์พระรัชทายาท

เป็นพระมหากษัตริย์สืบไป
แล้วให้ประธานรัฐสภา

พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
มหิตลาธิเบศรรามาธิบดี

สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช
เจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณ

ไว้ ตามกฎมนเทียนบาน

พระพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด

พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า

ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย

พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ได้รับทราบกรณีสวรรคต

เพื่อรับทราบการแต่งตั้งพระราชทายาท
และประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
ทำหน้าที่ประธานรัฐสภา

สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช
เจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณ

ตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ

พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด

ประกอบกับรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ

จึงขอประกาศมาให้ทราบ

สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช
เจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณ์

ขึ้นทรงราชย์ เป็นพระมหากษัตริย์ ตั้งแต่วันที่ สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นต้นไป
ประกาศณวันที่หนึ่ง ธันวาคม พุทธศักราช
พี่น้องประชาชนชาวไทยที่เคารพ รัฐบาลขอประกาศให้ประชาชนชาวไทย ทั้งที่อยู่ในราชอาณาจักรและในต่างประเทศทั่วโลก
ทราบทั่วกันว่าบัดนี้ประเทศไทย มีสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ใหม่แล้ว
ตามคำกราบบังคมทูลอัญเชิญขึ้นทรงราชย์ของประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
ทำหน้าที่ประธานรัฐสภา ณ พระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชวังดุสิต
โดยมีผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ นายกรัฐมนตรี และประธานศาลฎีกา
ร่วมเป็นสักขีในพิธีประวัติศาสตร์นี้
และทรงพระกรุณารับคำกราบบังคมทูลอัญเชิญ
ดังที่ต่อมาได้มีประกาศสภานิติบัญญัติแห่งชาติ

การดำเนินการดังกล่าวเป็นไปตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย
กฎมนเทียนบานว่าด้วยการสืบราชสันตติวงศ์
และโบราณราชประเพณีทุกประการ
ทั้งสนองพระราชดำริ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช
สยามกุฎราชกุมาร ที่พระราชทานไว้ตั้งแต่แรกว่า
ในระหว่างที่พระองค์เองและประชาชน

จากการเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เรื่องการสืบราชสมบัติทันทีในขณะนั้น
หากแต่ควรรอจนการบำเพ็ญพระราชกุศล และการเปิดโอกาสให้ประชาชนได้เข้าไปถวายบังคม พระบรมศพผ่านพ้นไปสักระยะหนึ่ง
ซึ่งบัดนี้ถึงเวลาการบำเพ็ญพระราชกุศลปัญญาสมวานคือครบ ห้าสิบ วัน
และประชาชนได้มีโอกาสเข้าถวายบังคมพระบรมศพแล้วนับล้านคน
อันหนึ่งเพื่อให้เป็นไปตามโบราณราชประเพณีโดยไม่ขัดต่อกฎหมาย
ทั้งยังสอดคล้องกับคตินิยมในนานาประเทศที่ว่า ราชอาณาจักรย่อมไม่ว่างเว้นขาดตอนจากการมีพระมหา
กษัตริย์ ดังนั้นการเริ่มราชการใหม่จึงมีผลต่อเนื่องตั้งแต่วันที่ สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้า
เป็นต้นไป ณ บัดนี้ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณ
สยามกุฎราชกุมาร ที่ทรงสถิตอยู่ในพระราชสถานะองค์พระราชทายาทมาตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า
นับเป็นเวลาถึง สี่สิบสี่ ปี จึงทรงเป็นสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระมหากษัตริย์รัชกาลที่สิบ
แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์และทรงไว้ซึ่งพระราชอำนาจตามรัฐธรรมนูญทุกประการ ส่วนการ
ดำเนินการต่อไปเพื่อให้เป็นไปตามโบราณราชขัตติยประเพณีที่เรียกว่าพระราชพิธีบรมราชาภิเษกนั้น ย่อมขึ้นอยู่กับพระราชวินิจฉัย
เด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศแล้ว

หรือแนวทางที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทร

ผู้ทรงเป็นสมเด็จพระบรมชนกนาถ
ได้ทรงวางไว้แล้วตลอดเวลา เจ็ดสิบ ปี

ที่มหาชนชาวสยามทุกรูปทุกนาม

มาตั้งแต่วันที่ สิบสาม ตุลาคม

เมื่อเช้าวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนี้ว่า

จะจดจำคำของพ่อจะขอเป็น
ข้ารองพระบาททุกชาติไป
จะสืบสานพระบรมราชปณิธาน
คิดดี พูดดี ทำดี

รัฐบาลเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้

ท่ามกลางความเพียรอันบริสุทธิ์ของเราทั้งหลาย

ที่รับความไว้วางพระราชหฤทัย

โดยเสด็จพระราชดำเนินไปทรงงานในที่ต่างๆมากว่า สี่สิบสี่ ปี
บัดนี้ทรงเป็นพระประมุขเป็นศูนย์รวมใจไทยทั้งชาติ
สืบสนองพระองค์สมเด็จพระบรมชนกนาถ
ทรงเจริญรอยพระยุคลบาทของสมเด็จพระบรมราชบุพการีทั้งสองพระองค์คือ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
ดังนั้นแม้เราต่างก็รู้ว่าการพลัดพรากจากสิ่งที่รักและเคารพย่อมเป็นทุกข์
แม้การสูญเสียความวิปโยคจะเป็นวิกฤตที่ไม่อาจปฏิเสธได้
แต่เราทั้งหลายควรใช้วิกฤตนี้ไปให้เป็นโอกาส
แปลงความทุกโศกให้เป็นพลังของแผ่นดิน
พลังที่แม้จะไม่มีพระผู้เป็นพลังของแผ่นดิน
ทางพระรูปกายอยู่คุ้มเกล้าคุ้มกระหม่อม
แต่พลังของแผ่นดินยังจะมีอยู่ต่อไป
ด้วยพลังแห่งความศรัทธาเชื่อมั่น
ในพระบรมราชปณิธานและศาสตร์พระราชา
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช

พระองค์ใหม่ พระบรมราชปิโยรส

พระปิยมหากษัตริย์นักพัฒนาเป็นอาทิ
สถิตเป็นมิ่งขวัญปกเกล้าปกกระหม่อม อาณาประชาราษฎร์ชาวไทยและประเทศไทย
ให้สามารถพัฒนาจนประสบความสำเร็จบังเกิดความเจริญรุ่งเรือง
มีสันติสุข และความสามัคคีปรองดอง สมดังพระราชปณิธานปรารถนา
ภายใต้การปกครองแบบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตราบกาลนานเทอญ
ประกาศ เฉลิมพระปรมาภิไธย สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล
มีพระราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศว่า
โดยที่ประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติ ได้มีประกาศเมื่อวันที่หนึ่งธันวาคม
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ว่า พระมหากษัตริย์ได้ทรงแต่งตั้ง
พระราชทายาทไว้แล้วตามกฎมนเทียนบาน ว่าด้วยการสืบราชสันตติวงศ์พระพุทธศักราช
จึงได้มีการประชุมเพื่อรับทราบ และได้กราบบังคมทูลอัญเชิญพระราชทายาท
โดยประกาศให้ทราบทั่วกันว่า สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช
เจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณ สยามกุฎราชกุมาร
ได้ขึ้นทรงราชสืบราชสันตติวงศ์เป็นพระมหากษัตริย์แล้วนั้น
ทรงพระราชดำริว่า ในระหว่างที่ประชาชน
ยังมิได้ถวายพระปรมาภิไธย เนื่องในการพระราชพิธีบรมราชาภิเษก
อันจะพึงมีต่อไป ตามพระราชประเพณี เป็นการสมควร ที่จะเฉลิมพระปรมาภิไธย
เป็นการชั่วคราว เพื่อความสะดวกในการเรียกขานพระนาม
จึงมีพระราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้เฉลิมพระประมาภิไธยว่า
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล
ประกาศณวันที่หนึ่งธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นปีที่หนึ่งในรัชกาลปัจจุบัน
ผู้รับสนองพระราชโองการ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี

สุขกับฮังไหวในชายน้ำ